คุณผู้ชมมีคนร้ายไปขโมยรถจักรยานยนต์
ล่าสุดตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้

ผู้ต้องหาคนนี้นะเขาเจาะคออยู่

คุณผู้ชมมีฉายาด้วยดรีมตามมารนะฮะ
พูดไม่ได้เพราะว่าถูกเจาะคอจริงเพิ่งจะพ้นโทษมาสี่เดือน
ออกจากเรือนจำมาก็ก่อเหตุซ้ำเข้าไปอีก นะฮะนายคนนี้เขามี ครับ
ฉายาดรีมตามานหรือว่าชื่อจริงเอกวีศรีสุวรรณอายุยี่สิบสี่ปี
นี่ครับนะฮะแล้วก็นายบัญชาลักษิริบันอายุสี่สิบสอง
ถูกตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชจับได้ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติด
แผ่นป้ายทะเบียนผ่านที่บริเวณสี่แยกสารามีชัยถนนราชดำเนินเย็นเมื่อวาน
นะฮะรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่ามีโจรหรือว่าคนร้ายเนี่ยไปขโมยรถจักรยานยนต์ในโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
และพื้นที่ใกล้เคียงหลายต่อหลายครั้ง
ตำรวจก็เลยวางกำลังสืบสวนแกะรอยจนทราบผู้ก่อเหตุ
หลังก่อเหตุนะฮะหลบหนีกบดานอยู่ที่อำเภอพระพรม
ล่าสุดเนี่ยก็ได้เบาะแสว่าเขาขี่รถที่ขโมยมาเนี่ยย้อนกลับไปในตัวเมือง
เดี๋ยวจะเอารถไปขายต่อตำรวจได้เบาะแสมาก็ตั้งจุดสกัด
แล้วก็สุดท้ายรวบตัวได้เบื้องต้นเอกวีสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ถามว่าทำทำไมอ๋อเดี๋ยวหาเงินไปเที่ยวช่วงปีใหม่
อืมว่าอย่างนั้นนะโดยตัวเขาเนี่ยได้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลมหาราช
นครศรีธรรมราชช่วงกลางวัน พอไปหาหมอเสร็จปุ๊บ
อาศัยช่วงนั้นเดินสำรวจซิ จะขโมยตรงไหนจะหนีตรงไหนอะไรอย่างนี้ฮะ
นะฮะจากนั้นก็เลยย้อนกลับมาช่วงกลางคืน
ลงมือขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเขา ให้รุ่นพี่คือบัญชาลักษณ์เนี่ย
เป็นคนขี่ตัวเขาเนี่ยซ้อนออกไปครับนะฮะนายเอกวีเนี่ย
เคยประสบอุบัติเหตุจนบาดเจ็บสาหัสมาก่อนนะฮะแพทย์ต้องรักษาด้วยการเจาะคอ
ทำให้เขาพูดโดยที่จะไม่มีเสียงพูดนะฮะแต่ก็ยังไม่วายมาก่อเหตุแบบนี้
พอสอบสวนเสร็จตอนสอบสวนทำยังไงพูดไม่ได้
อืมต้องใช้วิธีการเขียนลงกระดาษตอบโต้กันนะฮะทั้ง
ทั้งที่เคยถูกดำเนินคดีข้อหาขโมยแบบนี้มาก่อนแล้วนะ

เพิ่งจะพ้นโทษมาจากเรือนจำสี่เดือนคุณผู้ชม
แต่ก็มาก่อเหตุซ้ำอีกนี่แหละครับ
ส่วนนายบัญชาลักษณ์ผู้ต้องหาอีกคน
เพราะว่าไปผัวพันกับขบวนการโจรกรรมรถยนต์รายใหญ่ด้วย
แล้วก็รถจักรยานยนต์ในพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ อะก็สามารถตัดวงจรได้
แล้วก็เดี๋ยวขยายผลกันต่อนะครับ